ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่มีเหตุการณ์คุณตาอายุเจ็ดสิบสองปีถูกแทงเสียชีวิต
ทิ้งศพไว้ในไร่มันสำปะหลัง ที่นครราชสีมา ค่ะ อืม
เจอศพช่วงสายสายเมื่อวานค่ะยังจำได้ใช่ไหมอืม
ที่คุณยายที่เป็นภรรยาบอกเอ้าเห็นไปตอนเช้าไปไร่อะ
ไม่กลับมากินข้าวเช้าสักที มาดูอีกทีเอาถูกแทงตายแล้ว ใช่ อืม
คือยังไม่รู้ว่าฝีมือใครนะฮะ เมื่อวานเขารับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัด
ค่ะ ทำไมคะ ฮะ เชื่อไหมในงานศพของคุณตาหมอนเนี่ย ไปแทงกันตาย
แทงกันตายในงานศพคุณตาหมอนตายไปอีกศพนึง เอ้า
แล้วก็แทงกันตายเหมือนกันด้วย โอ้ย ใช่ฮะ อันนี้ตอน
แต่คดีหลังเนี่ยอันนี้รู้ว่าใครเพราะจับได้เลย ค่ะ
แต่ใครฆ่าตาหมอน อันนี้ยังไม่รู้ ยังไม่รู้
ค่อยไล่ไปนะฮะสองคดีสองเหตุการณ์นะครับ
เอาเหตุการณ์แรกเมื่อวานก่อน ย้อนไปก่อน ค่ะ

ทางเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็กู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดสี่คิ้ว

ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิต
ทิ้งศพไว้ในไร่มันสำปะหลังใกล้กับหมู่บ้านทรัพย์ทวี
ในตำบลหนองน้ำใสอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
นี่มาตรวจสอบนะฮะเพราะว่าผู้ตายชื่อนายหมอน
ปัตถามัยอายุเจ็ดสิบสองปี หรือว่าตาหมอน
นะครับสภาพศพคุณตามอนก็คือถูกแทงเนี่ย
เข้าซี่โครงด้านขวานะครับ
มีเลือดไหลเต็มพื้นไปหมดศีรษะก็ถูกทุบด้วยของแข็งนะฮะ

พื้นที่โดยรอบมีร่องรอยการต่อสู้ด้วยนะครับ
ต้นมันอะไรแถวนั้นเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับหักโค้น

ก็ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะฮะ

ภรรยาของคุณตาหมอนชื่อนางวารีอายุหกสิบหกปี
บอกว่าสามีออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเมื่อวาน
มาดูไร่มันสำปะหลังแล้วก็ไร่อ้อยที่อยู่ติดกัน
เอาถังน้ำยามาด้วยจะมาฉีดฮอร์โมน
เห็นหายไปนานผิดสังเกตไปตั้งแต่หกเจ็ดโมงเช้า
ไม่กลับมากินข้าวเช้าสักที
เลยมาตามหาที่ไร่อ้อย ตอนเก้าโมงกว่าเกือบสิบโมง
ตะโกนเรียกยังไงก็ไม่เจอ
เดินตามหาก็มาเจออีกทีนอนล้มฟุบอยู่ที่พื้น
พอไปดูใกล้มีบาดแผลถูกแทง
แล้วก็พบว่าเสียชีวิตแล้ว ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ซึ่งเมียของคุณตามอนเนี่ยบอกว่ายืนยันว่าตามอนไม่เคยมีเรื่องทะเลาะ
เบาะแว้งบาดหมางกับใครนะครับ
เลยไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
หลังจากนั้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครอบครัวของตาหมอนกับชาวบ้าน
ก็ไปรับศพคุณตามอนมาเพื่อนำมาตั้งบำเพ็ญกุศล
กลายเป็นว่ามีเหตุสลดเกิดขึ้นอีกที่บ้านคุณตามอน
คือชาวบ้านเขาก็มากันใช่ไหมในหมู่บ้านเนี่ยก็มาแสดงความอาลัยกันนะฮะ
ปรากฏว่านี่ฮะทะเลาะกันแทงกันตายไปอีกศพนึง
เป็นศพซ้อนศพเลย แต่ว่าคนก่อเหตุที่ไปแทงเขาเนี่ย ค่ะ
ถูกจับเอาไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ทีนี้ค่อยคลี่ทีละปมนะ
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ

วันนี้มีการมาทำพิธีเชิญวิญญาณเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
ยังมีก้านทูบปักอยู่นะฮะ
ส่วนที่บ้านของตามอนบรรยากาศวันนี้ก็เงียบเหงาเหมือนกัน
ทุกคนก็ยังโศกเศร้ากันอยู่ โดยเฉพาะภรรยาของคุณตา
ยังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้อนมาอีก
เมื่อวานนี้รับศพสามีมาจะจัดงานศพมีคนมาแทงกันตายในงานศพสามีอีก
ทีนี้เรื่องประเด็นการตายของตาหมอนเนี่ย
ทาง ภรรยานะฮะก็คือยายวารี
ยายวารีแกบอกว่าแกไม่เคยมีปัญหากับใครนะตาหมอน
ค่ะ ถ้าจะมีใครที่มีปัญหาทะเลาะกับเพื่อนบ้านเนี่ย
คือตัวยายเอง ตัวตาหมอนเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
เมื่อวานนี้ที่มีเหตุแทงกันตายในงานศพคนก่อเหตุ
ชื่อนายทองมากินนารีอายุแปดสิบปีแปดสิบแล้วนะ
ไปแทงเขาตายเนี่ยคนตายอายุห้าสิบชื่อในแก่น นะฮะ
ตายในงานศพของตามอนซึ่งทั้งหมดเนี่ยรู้จักกันหมดนั่นแหละ
คนในหมู่บ้านเดียวกัน แล้วคนที่มาในงานศพเมื่อวานนี้เนี่ย
ก็มีคนที่เคยมีปัญหากับเธอด้วยก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะมากันทำไม
พอมาถึงแล้วก็เนี่ยกลายเป็นว่ามีปัญหากัน
แล้วก็มาสร้างความวุ่นวายมาแทงกันตายในงานศพสามีเธออีก
มานึกออกตอนที่ไอ้ไอ้ เพิ่นตะมา แทงตะแก่น มานึกออก
พอตมาแกบอกว่า มันฝังใจมานานแล้ว คือเราก็เลยนึกออก
อืม ทีนี้เชื่อว่าเป็นคนคนเดียวกัน เออว่ะ

คือเราสงสัยเราจะปรับปังเขาไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะแต่ว่าเราเองเนี่ยก็คือมีความคิดอยู่บ้างแล้วอาจจะเป็นคนคนนี้

อ่า
คือทางคุณยายวารีเนี่ยบอกว่า
ตัวของ ตาทองมากับในแก่นที่เสียชีวิตเนี่ย
เขามีปัญหากันเก่าก่อนอยู่แล้ว
แล้วมาเจอกันในงานศพตะหมอนสามีเธอ
กลายเป็นว่าเกิดเหตุวุ่นวายแทงกันตายในงานศพสามีเธอเลย
ท่านผู้ชมครับในกรณีของ ทางของคุณคุณตาหมอนเนี่ยนะครับ
วันนี้ตำรวจได้เชิญนางทองวันกับนายภัยทูล
เป็นสามีภรรยาที่เป็นเพื่อนบ้านกับตะหมอน
ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำ
นางทองวันยอมรับว่าเครียดแล้วก็งงมาก
อยู่ดีเมียของตามอน มาสงสัยเธอกับสามีได้ยังไง
ที่บอกว่าอ๋อตาหมอนไม่เคยทะเลาะกับใครหรอกมีแต่ยายนี่แหละทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
โอ้โหมันเป็นปมเรื่องหลักเขตที่ดินที่มันจบไปหลายปีแล้ว
นายภัยทูลเนี่ยเขาบอกเขางงมากช่วงเกิดเหตุเนี่ย

อะไรไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับตาหมอนเลย นี่เอาเป็นว่าตำรวจก็เชิญตัวมาสอบข้อมูลเอาไว้ก่อน นะฮะ ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งทั้งนั้นนะครับ
แล้วก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครในกรณีของคุณตาหมอนนะ เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
คุณตามอนนะฮะขับรถไถออกจากบ้านเช้าเมื่อวานนี้ เพื่อจะไปใส่ปุ๋ยในไร่อ้อยอะ
แบบที่ภรรยาบอก ตำรวจกำลังเร่งแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิด
มุมอื่นในหมู่บ้านนะครับ ว่ามีใครเนี่ย จะตามรถไถของตะหมอนไปไหม
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปีเมื่อวานนี้สภ.ศรีคิ้ว
คุมตัวไปสอบปากคำเป็นผู้ต้องสงสัยแต่ตอนนี้ปล่อยตัวไปแล้วนะฮะ
เพราะว่าตรวจสอบหลักฐานต่างชัดเจนแล้วยืนยันว่าผู้ชายคนนั้น
ไม่เกี่ยวข้องกับคดีของคุณตามอน อ้าวทีนี้มาดูที่ในแก่นบ้าง เออ
แก่นทัพขุนทศที่ถูกแทงตายในงานศพตะหมอนเมื่อวาน
วันนี้ญาติรับศพมาแล้วนะครับทำพิธีรดน้ำศพนี่ฮะแล้วก็ตั้งสวดศพที่บ้าน
ชาวบ้านก็พูดคุยกันไปต่างนานา หลายคนก็พูดกันว่าโอ้ทำไมถึงต้องฆ่าแกล้งกันขนาดนี้
ปมก่อเหตุเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าคนก่อเหตุคือตาทองมาวัยแปดสิบปี
ไม่พอใจในแก่นวัยห้าสิบปี

เกี่ยวกับเรื่องการเล่นไฮโล

แต่ไม่ใช่เล่นไฮโลที่งานศพตะหมอนนะ อ่า

เขาบอกมันเกิดขึ้นนานแล้วความจริง
ไม่ใช่เกิดขึ้นวันสองวันแล้วโมโหกันนะ

มันเป็นเรื่องที่มันมีปัญหากันมานานแล้ว

พี่สาวของในแก่นเนี่ย
วันนี้เล่าแบบโอ้โหให้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราฟังอะ

นี่ฮะพี่สาวของผู้ตายบอกว่า
ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นที่ว่าแค้นกันเรื่อง ทะเลาะกันเรื่องวงไฮโลอะไรพวกนี้เนี่ย

มันเกิดมาเป็นสิบปีแล้วอะ
ซึ่งเธอเองเธอก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไร
แต่มันแค้นอะไรกันขนาดนี้ถึงขั้นที่ว่าพอแทงน้องชายเธอตายไปแล้วนะ
แล้วเขาจับตัวในทองมาไว้ได้เนี่ยแล้วตำรวจมาคุมตัว
นายทองมายังหันมาถามชาวบ้านอะ
ถามว่าแก่นตายหรือยัง
คนเจ็บก็รวยรินนั่นแหละพอเลยโทรผู้ใหญ่
แค้นมากจนจนไม่กลัวจนขนาดไม่กลัวตำรวจจะไป
โอ้โหเขานั่งท่านี้ ยิ้มแก่นมันตายยังเนี่ยเอาเจ็บใจไหมพี่น้องเจ็บใจไหมที่มันทำน่ะมันเยาะเย้ยด้วยนะมันทำแล้วมันเยาะเย้ยด้วยนะ
ขนาดต่อหน้าตำรวจมันยังถามว่าไอ้แก่นตายยัง
แล้วนั่งขาไขว่ห้างกระดิกขาด้วยนะยิ้มด้วย
ไม่เลย ไม่ฝากอะไรถึงมันเลยให้มันตายในคุกนู่นแหละให้คนในคุกตีมันตายในคุกนู่นแหละ
ฝากแค่นี้แหละ
ซ้ายมือนะฮะ ตาทองมานะแปดสิบแล้วนะ

คือยังไงล่ะตั้งใจจะใช้ชีวิตบ้านปลายในคุกเลยเหรอ
แล้วติดคุกตอนแปดสิบคดีฆ่าคนตายเนี่ย
ส่วนขวามือก็ในแก่นนะฮะที่ถูกแทงเสียชีวิต
ทีแรกเขาก็พยายามช่วยกันเต็มที่สุดท้ายก็ไม่ทันนะฮะเสียชีวิตนะครับ
ลูกชายของผู้ตายนะครับ ลูกชายอายุยี่สิบเก้าปีชื่อเกียรติศักดิ์นะ
บอกความจริงเนี่ยเขากำลังเดินทางกลับมาจากยะโสธร
จะมาที่บ้านที่ศรีคิ้วโคราช จะมาหาพ่อช่วงสงครานอะ
กำลังเดินทางมาเลยนะเมื่อวานนะ อยู่ดีๆคนโทรมาแจ้งบอกพ่อถูกแทงตาย
ก็พ่อไปงานศพแท้ทำไมอยู่กลายเป็นศพซะเองอะ
แล้วคนก่อเหตุแม้จะอายุแปดสิบแล้ว แต่เขาบอกเขาอยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
นอกจากจะหันมาถามชาวบ้านว่าแก่นมันตายหรือยังเนี่ย
ยังบอกกับตำรวจบอกสบายใจมากที่ได้ฆ่าในแก่น โอ้ยหนักแล้ว
ลูกชายของผู้ตายบอกว่าไอ้ปมแค้นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือเรื่อง วงไฮโลตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนนะฮะ
คือในทองมาเนี่ยหาว่าพ่อเขาเนี่ยโกงไฮโล แล้วก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็มีการทำร้ายร่างกายกันมาก่อนแล้วนะฮะ แล้วก็มีการเยาะเย้ยอะไรกันก่อนหน้านี้มาก่อนด้วย
สิบกว่าปีแล้วผมก็เก็บกด มันก็มาเยาะเย้ยทาง
มันพูดไป ผมก็นึกอยู่ในใจก็เถอะสักวันเถอะ
นี่นายทองมาเขาเขาให้การอ้างนะ เขาบอกว่าเขาแค้นเรื่องถูกโกงไฮโล แล้วก็เคยถูกนายทองมาเนี่ยทำร้าย แล้วมาเย้ยเขาว่าไม่มีน้ำยา ค่ะ หมายถึงว่าโดนผู้ตายทำร้ายแล้วมาเย้ยว่ามีน้ำยา นี่นี่เมาไหมเนี่ยตอนก่อเหตุเนี่ย ใช่ เมื่อวานเขาก็ไปเจอในงานศพของคุณตาหมอน ก็เลยไปแทงเขาตายเลย แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วยนะ อ
ใช่ค่ะ เพราะเขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วสภ.ศรีคิ้วนะครับ จะส่งตัวนายทองมาฟ้องศาลนะฮะ ในข้อหาฆ่าคนตายนะครับ จากคำรับสารภาพก็ชี้ชัดว่าเป็นการเตรียมการมาก่อนด้วย โอ้โห ส่วนคดีของคุณตาหมอน ยังต้องคลี่ปมปริศนาต่อไป ว่าใครคือผู้ก่อเหตุ อายุอานามแกก็ไม่น้อยแล้วนะตาทองมา